วัยรุ่นกินเหล้ามันก็ต้องมีเสียงดัง

เป็นตำรวจแล้วเวลาวัยรุ่นร้านจะเลิก

ขับเลย จอดรถมีปัญหา
ครับกลับเลยครับ

กลับไหมวะ ถ้าปืนมาขนาดนี้

เพราะว่ามึนอยู่ส่างเลยนะเออโอ้โหคุณผู้ชม

ไม่ต้องอะไรตำรวจจริงเอาเรื่องนี้เป็นยังไง
เบิร์ตจะเล่าให้ฟัง นี่เป็นคลิปที่ผู้ชายหัวเกรียนตอนแรกนะเขาก็ไม่รู้กันนะครับสวมกางเกงขาสั้นเสื้อยืดคอกลมเฮ้ยเกงขาสั้นเสื้อยืดคอกลมจะตำรวจหรือเปล่า ครับ ค่ะ
แต่ผมใช่ คล้ายคนเมาตอนตอนเริ่มเรื่องมันต้องอย่างนี้คุณผู้ชมตามข่าวมันต้องอย่างนี้คล้ายคนเมาก่อนเดินเข้ามาในร้าน
ในมือมีปืนไม่ทราบชนิดไม่ทราบขนาดครับคุณผู้ชมนะครับก็เอะอะโวยวายเหมือนไม่พอใจเหมือนไม่พอใจไอ้เรื่องนายจอดรถขวางหน้าร้านหรือเปล่า
คลิปนี้มีคนเอามาโพสต์ไว้ในโลกออนไลน์ครับระบุข้อความบอกว่าเขาคนนี้คือใครมาทำอะไรถืออะไรถือทำไมนี่มีความผิดไหมครับแบบนี้
บอกว่าโอ๊ยวันนั้นนะพี่นักข่าวพี่ผู้ชายหัวเกณฑ์เป็นดาบตำรวจ
ตำรวจนะเป็นดาบตำรวจนี่นี่ร้านนี้คุณผู้ชมมานั่งดื่มอยู่ที่
ร้านโต๊ะข้างก็เป็นวัยรุ่นนะพี่นะเหตุการณ์ก็ปกติดี
กระทั่งเที่ยงคืนร้านจะปิดร้านจะปิดไอ้เพื่อนของกลุ่มวัยรุ่นก็
ขี่มอไซค์มาดอมขอเสียงมอไซค์หน่อย อ่ามาจอดหน้าร้านคุณผู้ชม
หน้าร้านเสร็จตะโกนเรียกเพื่อนเฮ้ยมึงจะกลับกับกูเลยเปล่า
เฮ้ยมึงจะกลับเท่านั้นแหละคุณผู้ชมพอพอสิ้นเสียงเนี้ยนะฮะ
ดาบตำรวจลุกจากเก้าอี้ครับไปที่รถครับไม่ได้ไปหยิบยาดม
หยิบปืนครับไปหยิบปืนแล้วเดินเข้ามาในร้านอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปนะครับ
โอ้ยไม่มีการทะเลาะวิวาสเขาก็โล่งใจนะครับ
เพื่อความเป็นธรรมทีมข่าวไปคุยกับตำรวจมั่งดาบตำรวจในคลิปเลย
ดาบตำรวจอนันโตโคตรพบหมู่งานจราจรสภศรีมหาโพธิ์ชี้แจงบอกว่า
คล้ายเมาจริงไหมเนี่ย ถ้าผมจะเมาอันนี้นี่ผมพูดเองนะ
ถ้าผมจะเมาแล้วจะเป็นอะไรผมออกเวรแล้ว จะออกเวร
ผมออกแวนแล้วนะครับมานั่งรับประทานอาหารที่ร้านดังกล่าว
ช่วงเที่ยงคืนกว่าเห็นวัยรุ่นก็ขี่รถกันมาสองคันนะ
เสียงดังอะเสียงดังอะนะเกรงว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีเหตุนะครับ
ผมก็เลยเดินเดินไปนะเดินไปแล้วก็ไล่ให้กลับไปอ้าว
แล้วเรื่องเรื่องปืนอะ เรื่องปืนล่ะครับท่าน
ช่วงนั้นเวลาเที่ยงคืนกว่า ผมเห็น วัยรุ่นขับรถสองคัน
แล้วมาจอดเอะอะโวยวายรถยังไม่ทันจอดเปิดประตูลงจากรถ
เราตะโกนเข้าไปในร้านเราก็เกรงว่าจะมีเหตุอะไร
ก็เลยเดินเข้าไปออกไป แล้วก็มา ก็เห็นตามคลิป
แล้วก็ได้ไล่ลำดับ เพราะผมก็ไม่เคยรู้จักกับเขา

ฮะ แล้วเรื่องปืนนะพี่ เรื่องปืนแกไม่ได้พูด
พันธบทเอกมงคลโทเป๋านะครับ
ทันทีที่เห็นคลิปท่านไม่ได้นิ่งนอนใจนี่มาสไตล์ตำรวจเลย
ท่านไม่ได้นิ่งนอนใจท่านเรียกดาบตำรวจอนันต์มาแล้ว
มาสอบถามว่าเฮ้ยน้องมันเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้น
นะครับดาบตำรวจ อนันต์ท่านก็บอกว่าอ๋อนาย
มันมีงานคาราวานสินค้าใกล้เลิกไงแล้วมีกลุ่มวัยรุ่นมาจอดหน้าร้าน
แล้วเสียงมันดังผมก็เลยไล่ให้กลับไป
ไม่มีเจตนาอื่นครับนายนี่เขาชี้แจงแบบนี้
ซึ่งการกระทำดังกล่าวถูกต้อง
ถูกต้องนะครับตามหลักเผชิญเหตุตามยุทธวิธี
แต่อย่างไรก็ตามจะตั้งกรรมการมาสอบสวนข้อที่จริงอีกครั้งหนึ่ง

ท่านอาจจะไม่รู้ว่ามีคลิปถ้าเล่าไม่ถึงตอนลากปืนเข้ามาด้วย